สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากนี้เป็นต้นไปประเทศไทยของเราท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยฝน
ที่ตกลงมาเพิ่มขึ้นครอบคลุมนะคะทั่วทุกพื้นที่
คาดว่าจะตกลากยาวไปจนถึงวันเข้าพรรษาค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องเตรียมรับมือกันให้ดี
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือนะคะมีฝนตกกระจาย
ครอบคลุมหลายพื้นที่ค่ะมีความชื้นในอากาศสูงนะคะ
ส่วนภาคอีสานมีฝนตกกระจายเช่นเดียวกันต้องระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
และน้ำท่วมฉับพลันค่ะส่วนภาคกลางมีฝนตลอดช่วงนะคะ
ตกลงมาแบบไม่เลือกเวลาด้วยเกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
และอันตรายจากฝนตกสะสมพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝนตกตลอดช่วงคลื่นฝั่งอันดามันเนี่ยจะสูงกว่า สอง เมตร
เพราะฉะนั้นระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราและภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะที่ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าที่ประเทศจีนได้เข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูเมลอนลูกผสมค่ะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
นี่คือภาพของเมลอนลูกผสมนะคะ ในมณฑลซินเจียงของจีนค่ะ
เมลอนนี้นะคะเป็นลูกผสมระหว่างแคนตาลูปญี่ปุ่นแคนตาลูปจีนแล้วก็เมลอนยุโรปค่ะ
รสชาติหวานหอมเอาเรื่องค่ะคุณผู้ชมเป็นที่ต้องการของตลาดในประเทศจีนค่ะ
ซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะคะมีสภาพดินเป็นทรายปนดินเพราะฉะนั้นสามารถปลูกเมลอนได้ดีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ